เพราะว่าอย่าลืมว่าเดือนนี้เรามีการออกสลาก

ของงวดหนึ่งเมษายนจะมาออกสิบหกพฤษภาคม

ให้คุณผู้ชมดูเองว่ามันเป็นเลขอะไรกันบ้าง

ความยาวความสูงมันดีคุณ
นะถ้าเกิดวัดจากวัดจากขอบไปของเห็ด

ย้ำว่าห้าสิบหกเซนนะฮะ
มีความกว้างสี่สิบห้าเซน

ความสูงจากฐานดอกไปถึงกลางดอกข้างบน

วัดรอบคนข้างล่างสิเอายี่สิบเซน

เออมันหนักเท่าไหร่ห้าจุดห้ากิโล

มันก็มาหมดแหละนะฮะ เออนะฮะ ยากจัง

นายเด่นสุบานงามอายุหกสิบปี

คือตอนนั้นเขาไปตัดย่าในสวนลำไย

มันโผล่ขึ้นมาครับมีใบไม้

โอ้โหตะลึงมากไม่คิดว่าจะเป็นเห็ดอะไร
ใหญ่โตขนาดนี้นะฮะไม่เคยเห็น
เหตุที่ไหนมันใหญ่ขนาดนี้มาก่อนก็เลยถอนขึ้นมา

พอมาถึงที่บ้านลูกสาวกับ
ญาติก็ไปดูเห็ดยักษ์นะ

ทุกคนก็ด้วยความแปลกใจก็ลองไปดู

มันเห็ดตับเต่ายักษ์คุณผู้ชมไม่เคยเห็น

ดิฉันก็ไม่เคยเห็นค่ะ เราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน

ข้างบนเห็ดมันมีเลขเจ็ดอยู่

ผู้ชมดูสิเนี่ยข้างบนเขาบอกว่ามันเป็นเลขเจ็ด
แต่ไม่มีการเอาแป้งไปถูมันเนอะ

ขอพร นี่เขาบอกว่ามันมีเลขเจ็ดอยู่ที่เนี่ย เราต้องไหว้เห็ด
เราก็มองไม่เห็นตรงไหนก็ไม่ทราบ

พอทราบข่าวก็เดินทางไปที่บ้าน

นายอำเภอจะขอซื้อเห็ดเอาไปสตาร์ฟ
ให้มันแข็งเอาไว้เป็นสภาพแบบสมบูรณ์แบบนี้
เอานำไปเป็นสัญลักษณ์ประจำหมู่บ้านกันต่อไป

แต่มีโควิดวัดสว่างอารมณ์

ก็เริ่มมีแผงค้าขายลอตเตอรี่ไปตั้งกัน

เพื่อให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้า

แล้วก็เปิดสาราให้กับบรรดาลูกศิษย์วัด

บรรยากาศปกติตรงเนี้ยค่ะ คนเยอะ อุ้ยคนเยอะนี่มีแค่สาม
คนต้องสวมใส่แมสหน้ากากอนามัยแล้วก็ก่อนเข้าไปก็ต้องวัดอุณหภูมิ

ห้ามไปล้วงใกล้ๆกันนะฮะแล้วก็เว้นระยะห่างกันต่อคิวกันใครจะไปส่องขันน้ำมนต์ทีละคนทีละคนก็ว่ากันไปนะจากการพูดคุยกับแม่ค้าขายผลไม้นะฮะที่เดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะนะเขามาไหว้ที่วัดนี้เป็นประจำทุกงวดเลยแล้วก็ถูกรางวัลบ่อยจะเห็นเลขในอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายนะแล้วก็จะล้วงไข่